ดูเรื่องราวในโลกโซเชียลกันหน่อย

ผู้อำนวยการด้วยนะขับรถ
ไม่ต้องเรียกว่าขับก็ได้คุณผู้ชมเรียกว่าเข็นก็แล้วกันเนอะ

คุณผู้ชมอย่างยากลำบากแต่ว่าไปด้วยใจจริงนะฮะ

นั่นสิฮะนี่ถ้าไม่ไม่มี

คือร่องนั้นลึกมากนะใช่แล้วมันอันตรายด้วยเป็น

กลุ่มหนึ่งที่กำลังพยายามไปโรงเรียน

เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันอย่างมากในโลกโซเชียล
ตอนนี้หลังผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

ใบหนาหมู่ที่สี่ตำบล

เดินทางไปสอนหนังสือเด็กบนดอยแบบนี้ครับ

ตัวอำเภออมก๋อยประมาณห้าสิบเก้ากิโลเมตร

บนดอยเนี่ยมันลำบากแล้วมันไกลมาก

ที่รถขึ้นไม่ได้ก็ต้องเดินเท้า

ยังลำบากขนาดนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือนายปรีชาภูณธาจักร

โดยในคลิปจะเห็นว่าครูแต่ละคนต้องช่วยกัน

แค่ขับมันต้องเห็น มันติดลมอะค่ะ
ถ้าติดลมแบบนี้ไม่เข็นยังไงก็ไม่ไป
ใช่ครับต้องช่วยกันเข็มรถจักรยานยนต์
กลายเป็นโครนเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าสองสามวันที่ผ่านมา
ฝนมันตกหนักมากทั้งเชียงใหม่เชียงบรายแล้วก็มีน้ำป่าด้วย
การเดินทางเป็นไปอย่างทุลักทุเล
เพราะว่ารถจักรยานยนต์เข็นลำบาก
เนื่องจากว่าจมโครนไปก็ครึ่งคันแล้วนะครับ
มุ่งมั่นตั้งใจเดินทางไปให้ถึงโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล
เส้นทางจะลำบากเพื่อนำความรู้ที่มีไปสอนเด็กบนดอย
ให้ความรู้ให้เท่าเทียมกับเด็กในพื้นที่อื่น
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่ก็มีการให้กำลังใจคุณครูกลุ่มนี้
แล้วก็ฝากไปถึงผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องไปดูกันหน่อย
ทำถนนให้หน่อยดีไหมให้คุณครูนั้นเดินทางอย่างสะดวก
ที่สำคัญผมว่านักเรียนเขาก็ลำบากเหมือนกัน
ก็ต้องมีการปั่นจักรยานหรือว่าเดินขึ้นไปก็ลำบากเช่นเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องของชีวิตครูที่อยู่บนดอย
ก็ต้องฝากผู้ใหญ่ในบ้านเมืองช่วยไปดูคุณครูกลุ่มนี้
แล้วก็โรงเรียนอื่นที่อยู่บนดอยในพื้นที่อื่นด้วยนะครับ